ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าตรงนี้หน่อย
เหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากการกราดยิงเป็นร้อยนัดที่อุบลราชธานี

จากความขัดแย้งของแก๊งสองแก๊งขาใหญ่ในพื้นที่
ที่เขาไปรับจ้างคุมร้านอาหารแบบผับ
แล้วก็ยิงกันจนตายไปสองฝั่งละคนเนี่ยนะฮะ
นี่คือภาพล่าสุดวันนี้นะครับ
เช้ามืดที่ผ่านมาเลยนะตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ
ชุดสืบสวนสพเมืองอุบลราชธานีชุดสืบของ
อุบลรัชธานีด้วยชุดสืบภาคสามด้วยหน่วยสวาสตร์ด้วยกว่าร้อยนาย
ปูพรมตรวจค้นบ้านเก้าจุดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
เป็นบ้านของกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์กราดยิงเป็นร้อยนัด
ที่ตลาดนิกรธานีที่อำเภอเมืองเมื่อคืนวันที่สามสิงหาคม
จุดใหญ่คือลานจอดรถหน้าร้านพญายอและในร้านพญายอ
ทั้งสองฝั่งก็คือแก๊งหาดวัดใต้นะครับ
แก๊งหาดวัดใต้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไปค้นตั้งแต่
จุดที่นายตะวันธรรมใจหรือว่าในคิงหนึ่งในผู้เสียชีวิต นะที่มีการยิงกันแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ไปเจอปลอกแมกกาซีนปืนบีบีกันเอาไปตรวจสอบด้วยจุดที่สองเป็นบ้านนะที่แรกบ้านของทางคิงก่อนนะครับ
จุดที่สองเป็นบ้านของนายสมเกียจจันทาสัยสมาชิกแก๊งหาดวัดใต้
คนนี้เจ็บนะฮะก็ค้นทุกซอกทุกมุมในบ้าน ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
แล้วไปค้นบ้านพ่อของในโชคนะครับนายพิวัฒน์นามสิริผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้
แล้วสารภาพว่าเขานี่แหละเป็นคนเข้าไปเคลียร์ในร้านพญายอกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วเขายิงใส่ในเป็ดจนในเป็ดเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
แต่บ้านปิดเงียบนะฮะไม่มีใครอยู่นะครับ นี่เป็นฝั่งแก๊งหาดวัดใต้
ส่วนแก๊งขามใหญ่นี่เป็นบ้านของน้องของในโชคนะครับ
ที่เป็นคนยิงทำให้ในเป็ดเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ค้นหาทุกซอกทุกมุมในบ้านไม่เจอสิ่งผิดกฎหมาย
มีบ้านของนาย แหนะครับแหบ้านขามอายุสามสิบห้านี่เป็นน้องของเป็ด
ก็ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายนี่ไม่เจอเลยนะฮะ
บ้านของไบเบิ้ลนะนี่ใบเบิ้ลนี่คือ คนที่จะไปเคลียร์กับโชคเลย
โชคที่เป็นมือยิงนะนี่ใบเบิ้ลนะฮะ
ไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเหมือนกัน อ๋อค่ะ
แต่ละบ้านไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายเลยนะครับ
ตำรวจยังได้ออกหมายจับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เพิ่มอีกสองคนนะครับ
แล้วก็ไปจับกลุ่มตัวคือนายสมชายศรีหินอายุห้าสิบสี่ปีหรือว่าชายหาดวัดใต้
และในแหบ้านขามเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าร่วมก่อเหตุในคืนวันนั้นด้วย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็หาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะครับ
การยิงปืนในคืนวันเกิดเหตุด้วยนะครับ
ตัวในแหเองเนี่ยบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะก็อายัดตัวไว้ก่อน
ส่วนตัวนายสมชายวันนี้ถูกจับได้ถูกคุมตัวมาสอบตั้งแต่เช้านะครับ
ที่สพเมืองอุบลรัชธานีแล้วยึดปืนออโตเมติกเก้ามมมีทะเบียนได้สองกระบอกด้วย
วันนี้เจ้าหน้าที่ยังคุมตัวในโมแก๊งหัดวัดใต้มาสอบปากคำนะครับ
เบื้องต้นทราบว่าน่าจะเป็นคนยิงปืนลูกซองและคือคนที่เป็นผู้ชายสวมชุดสีเหลืองเสื้อสีเหลือง
ที่ปรากฏในคลิปในร้านพญายอแล้วก็คลิปกล้องวงจรปิดที่จอดรถริมถนน
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปหาปืนด้วยนะครับ ตั้งแต่ช่วงสาย
ตำรวจยังไปยึดรถกระบะสีขาวสี่ประตูของนายสมชายที่ถูกจับในวันนี้มาไว้ที่โรงพัก
สภาพรถก็ถูกยิงที่กระจกด้านหลังนี่ฮะ กระจกข้างฝั่งผู้โดยสารสองด้านด้วย
เจอปลอกกระสุนหนึ่งปลอกที่ข้างประตูคนขับด้วย แล้วก็ยึดปืนเก้ามมและเสื้อผ้าของนายสมชาย
ที่ใส่ในวันเกิดเหตุด้วย ช่วงที่นายสมชายถูกนำตัวมาสอบปากคำนะครับ
มีญาติเอายาแก้ปวดมาให้เลยนะ เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตัวของนายสมชายเนี่ยเกี่ยวข้องหรือเปล่านี่ญาติมาหานะฮะ
แต่ที่ผ่านมาก็เห็นว่าเขาก็ทำมาหากินทำอาชีพเหมือนคนปกติทั่วไปนะ

ผมไม่ได้ไป ก็คนนิสัยดีครับก็โอเคครับ อะไรนะครับ แล้ว การ ทำทำทำทำอาชีพอะไร พี่สมชาย ใครครับ ก็เลี้ยงปลาครับอาชีพประมงครับ ไก่ครับ ของประมงแล้วไก่อะ อะแล้วที่ว่าเขาเป็นหัวหน้าแก๊ง

อะไรนะครับ ไม่ไม่ครับ เป็นหัวหน้าแก๊งก้อยขามใต้ไหม อืมแล้วเขาเป็นอะไรกับคิงกับ เป็ด
ก็เป็นพี่น้องกันมาครับ

ขณะที่พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่วันนี้ลงพื้นที่มานะครับ
เมื่อวานก็มาตรวจพื้นที่ด้วยนะครับ
วันนี้ก็ประชุมกับชุดคลี่คลายคดีนะครับ
ร่วมกับกองปราบและชุดสืบสวนบอกว่าวันนี้สามารถจับกลุ่มตัวนายสมชายและนายแห่ได้นะครับ

การประชุมวันนี้มีความคืบหน้าทางคดีเพิ่มเติม
ข้อมูลจากพยานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้รวบรวมหลักฐานในการแจ้งข้อหาขอสารออกหมายจับเพิ่มได้อีกนะฮะ
คาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีอีกสองคน
ส่วนการตรวจค้นช่วงเช้าไม่เจออาวุธเพิ่ม
ขณะที่การสอบพยานยังมีความขัดแย้งกันอยู่
บางคนก็พยายามบอกว่าไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
กลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดตอนแรกถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น
แต่ตอนนี้พนักงานสอบสวนกำลังพิจารณาข้อหาเพิ่ม
และจากการรับสารภาพของในโชคนะ
ที่เข้ามอบตัวเนี่ยให้การว่าลงมือยิงในเป็ดเสียชีวิตเนี่ย
ก็เลยมีการเรียกพยานมาสอบปากคำ
ซึ่งยืนยันว่าตัวในโชคยิงจริงนะฮะ

แต่มีบุคคลคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
ไม่จริงโชคไม่ได้ยิงเป็ดจนตาย
ผู้ชายคนนี้เป็นรุ่นน้องของในเป็ดนะคะ

แล้วเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์กราดยิงครั้งนี้ด้วยเหมือนกัน

ผมอยากทวงความเป็นธรรมความยุติธรรม
ให้กับ พี่เป็ดไม่ตายฟรี ที่ผมออกมาวันนี้

เขาบอกว่าคนที่ยิงพี่เป็ดตัวจริงไม่ใช่โชคแน่

วันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
แต่ที่ผมจำชื่อได้มีแค่สี่คน
ก็คืออุ้ยใบเบิ้ลแล้วก็เป็ด

ส่วนที่สี่คนที่เหลือเนี่ยไม่คุ้นหน้า

โดยให้ในอุ้ย ที่มาช่วยเคลียร์เนี่ยคืนนี้ต้องเขา
เป็นคนทำโทษแทนคือเหมือนเอาไม้ตีหัวไบเบิ้ล

อุ้ยก็เลยทำโทษแทนด้วยการเอาไม้ตีหัว

มีผู้ชายหนึ่งคนจากฝั่งแก๊งหาดวัดใต้

ใครยังไม่จบใครอยากมีเรื่องต่อ
แล้วก็เดินเข้าไปหาในเป็ดในร้าน

มีกลุ่มมาอีกสิบคนเดินประกบเข้าไป

ตัวเขาเนี่ยก็เลยเดินตามไปสังเกตการณ์ด้วย
สามนาทีได้ยินเสียงทะเลาะกันลั่นเลย

เป็ดก็ตอบกลับไปว่าก็เอายังไงก็ได้

ร้านอยู่ทุกคนก็หมอบเอยวิ่งหนีตายกัน

เขาเห็นเขาก็รีบเข้าไปช่วย จนเขาเองก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับ
เขาบอกว่าก็ตอนนั้นน่ะโชคยืนอยู่หน้าประตู

คนที่เดินเข้าไปในห้องมีผู้ชายคนนั้นคนเดียว
แล้วก็เชื่อว่าห้าคนที่อยู่ในห้องก่อนหน้า
ไม่ว่าจะเป็นใบเบิ้ลเป็นอุ้ยไม่มีใครกล้าทำร้ายในเป็ดแน่
ส่วนประเด็นเรื่องที่ในโชคในเป็ด
ขออภัยประเด็นที่เขามีการมานัดเคลียร์กันเนี่ย

ก่อนหน้านั้นเนี่ยเหมือนในเป็ดเคยเล่าให้ฟังว่า
โชคเคยมาทำร้ายลูกค้าร้านพญายอที่ในเป็ดเป็นกาดอยู่

เรียกมาเคลียร์กันลองฟังเสียงเขาเล่านะคะ
ตำรวจยังจับคนคนผิดมาลงโทษไม่ได้
คนที่ยิงไม่ใช่คนที่ชื่อโชคครับผม
เพราะว่าโชคยังไงผมยืนการคำเดียวเลยโชคไม่ได้เข้าไปในห้อง โชคอะเป็นคนที่ยืน standby อยู่หน้าประตู
แล้วจะเป็นโชคได้ไงที่เข้าไปยิงพี่เป็ดผมถามหน่อย
แล้วทำไมคดีออกมาถึงเป็นโชคเข้าไปเป็นคนยิง
ทั้งที่ผมเป็นคนที่มองโชคอยู่ตลอด
แล้วเราคิดว่าทำไมโชคเขาถึงยอมรับว่าเขาเป็นคนยิง
อันนี้ผมไม่รู้น่าจะ ยอมรับแทนหรือเปล่าครับ
ผมไม่เห็นวินาทีที่เขายิงนะพี่
แต่ผมเห็นวินาทีที่เขาเดินเข้าไปคนเดียว
แล้วผมได้ยินเสียงปืน แต่วินาทีที่เขา
ลั่นไกลผมไม่ได้เห็น เราเชื่อว่าเขาเป็นคนยิง

ผมออกมาเปิดหน้าสู้กับอำนาจมืด

นับจากวินาทีที่ผมถ่ายคลิปนี้ลงไป

พวกนี้เขาจะเก็บหลักฐานไว้รอหรือเปล่า